ต่อไปก็เป็นเรื่องของงานศพเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าดิฉันอ่านงานศพเนี่ยดิฉันจะไม่อ่านเศร้าไม่ทำเสียงเศร้า
เพราะว่าพ่อของผู้ตายสั่งเสียไว้เลย
ถ้าเกิดว่าพ่อตายไปนะห้ามโศกเศร้าให้จัดงานแบบคึกครื้น
ลูกก็เลยเอาเลยค่ะจ้างวงดนตรีสามสไตล์มาในงานศพพ่อคุณผู้ชม
นี่คืองานศพนะถ้าเกิดภาพเมื่อกี้ดิฉันไม่เห็นพวงหลีดนี่ดิ
นึกว่าจัดคอนเสิร์ตที่ไหนคุณผู้ชมคะนี่เป็นวงสตริงที่มาร่วมโชว์เพลง
ก็เป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานศพอยู่ที่บ้านพักนะคะ
ที่ตำบลบางแขมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
เป็นการไว้อาลัยให้กับนายวิทย์รุ่งเรืองที่เสียชีวิตด้วยวัย เจ็ดสิบสี่ ปีนะคะ
บรรยากาศเนี่ยมันต่างจากงานศพอื่นๆเนาะเพราะว่างานอื่นๆก็จะโศกเศร้ากัน
และนี่นอกจากวงสตริงที่คุณผู้ชมเห็นแล้วนะนะยังมีอีกค่ะ
ทั้งวงปีภาษแตรวง มาเล่นมาบันเลงกันตลอดทั้งงานเลยค่ะ
นายวัชระรุ่งเรืองเป็นลูกของในวิทย์ผู้ตายเนี่ยนะคะ
นักข่าวเราก็ไปถามว่าเอ๊ะงานศพงานนี้มันแปลกเหลือเกิน
ที่มาของการจัดงานศพมันเป็นยังไง
ลูกชายก็เล่าบอกว่าเมื่อก่อนนี้พ่อเคยเป็นนักดนตรี
แล้วก็เป็นคนก่อตั้งวงดนตรีชื่อสไปเดอร์
แล้วก็มีชื่อเสียงเลยเป็นวงสไปเดอร์ที่ดังในนครปฐมเลยค่ะ
ตั้งวงเนี่ยมานานกว่าห้าสิบปีแล้วแล้วพอพ่ออายุมากขึ้น
พ่อก็ถ่ายทอดวิชาดนตรีให้กับเด็กรุ่นใหม่
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะเชียวค่ะคุณผู้ชม
แล้วก่อนที่คุณพ่อจะเสียชีวิตเนี่ยนะพ่อก็สั่งเสียกับวัชระลูกชาย
วัชระเอ้ยถ้าเกิดจัดงานศพให้พ่อเนี่ยอยากให้จัดแบบไม่โศกเศร้า
อยากให้มีดนตรีให้กับแขกที่เขามาร่วมงานได้ฟัง
อยากเห็นลูกศิษย์ลูกหามารวมตัวกันแล้วก็เล่นดนตรีให้ฟังด้วย
นี่พ่อบอกนะคะ ซึ่งลูกชายก็บอกว่าจะจัดงานสวดพระอภิธรรมศพเนี่ย
จนถึงวันที่สองสิงหาคมนี้มีดนตรีทุกวันค่ะคุณผู้ชม
แล้ววันที่ชาปนกิจที่วัดบางแขมเนี่ยที่วันวันที่ สาม สิงหาคมเนี่ยนะคะ
วงดนตรีก็จะมาแสดงก็จะสร้างความคึกครื้นเช่นเดียวกันนะคะ